เอามาดูการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
แก๊งนี้เนี่ยตำรวจเขาเรียกว่าเครือข่ายมีงู คือไม่ใช่มันเลี้ยงงูนะ
แต่หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยคือใบเตยเน็ตไอดอลสาวที่เคยขอเพลงที่มันมีงูอะ
โอ้โหจนเพลงเนี่ยดังใบเตยก็ดังแล้วเต้นท่าอย่างนี้
ดีเจบอกเพลงอะไรนะเพลงที่มันมีงูแบบไหนนะ

แต่อย่าไปทำแบบใบเตยเนี่ยนะนี่ถูกจับนะเป็นแก๊งค้ายาเสพติดนะ
ทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิบล้านอะ อืมแล้วก็เนี่ยเปิดบัญชีเงินเข้าเงินออกเนี่ย
ใบเตยหมดเลยจะอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นแฟนทำ
ไม่ได้นะเงินเข้าบัญชีคุณทรัพย์สินเป็นชื่อคุณด้วย
ตำรวจบอกหลักฐานแน่นนะครับ วันนี้ตำรวจนครบาลที่แถลงเนี่ยนะครับ
นำโดยพลตำรวจตรีดาวลอยเหมือนเดชรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
กับชุดจับกลุ่มเนี่ยก็ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่ม
แก๊งยาเสพติดเครือข่ายมีงูโอ้โหชื่อเนี่ยสุดยอดมากนะฮะ
มีแผนผงแผนผังชาร์จมาเต็มเลยนะครับผู้ต้องหาที่จับได้วันนี้มีสี่คนนะครับ
คือนายธนัดหรือหกเชียงวันนาอายุยี่สิบสามปี
นายสุชาตินินทองอายุสี่สิบนายพรชัยคุ้มครองอายุสามสิบ
และนางสาวสุพัตราบัวแก้วหรือใบเตยซึ่งเป็นแฟนของนายพรชัย
อายุยี่สิบเอ็ดนะฮะมีที่เหลืออีกที่ยังหนีอยู่อีกนะครับ
แต่สี่คนนี้ถูกจับได้นะครับของกลางคือยาไอซ์ประมาณแปดกิโลกรัม
ยาบ้าหกพันเมตรมีเคตามีนสามจุดแปดกรัมทรัพย์สินหกสิบเก้ารายการ
รถยนต์นะหลายยี่ห้อนะครับแหวนเพชรสร้อยคอทองคำ
มีตู้เซฟกระเป๋ารองเท้าแบรนด์ดังทั้งหลายอีกเยอะ
รวมแล้วมูลค่าเนี่ยกว่าสิบล้านบาท
ที่จับเครือข่ายนี้ได้ก็สืบเนื่องมาจากตำรวจ
ได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่าที่บริเวณซอยรามอินทรา๑๑
ที่แถวเขตมินบุรีกรุงเทพ มีแก๊งค้ายาเสพติดมาส่งมอบยาเสพติดกันเป็นประจำเลย
ใช้รถยนต์ฮอนด้าฟรีดสีขาวนะหมายเลขทะเบียนอะไรเขาก็บอกหมดนะครับ
แล้วคนที่มาส่งมอบยาเสพติดในซอยเป็นประจำเนี่ย
คือนายวัชรพันธ์ภูลเพิ่มตอนนี้หลบหนีอยู่นะฮะ
จนตีสองครึ่งวันที่เจ็ดนะฮะตำรวจก็ไปเฝ้าดูอยู่นะครับ
วางแผนเฝ้าสังเกตการณ์ในซอยตามที่ได้ข้อมูลมา
ก็เจอรถคันนี้เลยตามทะเบียนแบบนี้เลยตามที่สายลับให้ข้อมูลเลย
รถคันนี้ขับมาใกล้กับที่เจ้าหน้าที่สังเกตการณ์อยู่
แล้วก็เจอนายสรวิทย์หรือออฟแดงบุตรดีที่หลบหนีอยู่เหมือนกัน
อยู่ในรถนะเปิดประตูรถฝั่งข้างคนขับลงมาจากรถ
วางสิ่งของที่ห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำไว้ข้างเสาไฟฟ้าสาธารณะ
ใกล้กับห้างเอ็กเพรสแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็รีบขึ้นรถปิดประตู
ท่าทางมีพิรุษตำรวจเลยแสดงตัวขอให้หยุดรถเพื่อตรวจค้น
แต่ว่าคนขับรถยนต์ ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็เลยออกรถหนีฮะขับหนีไปเฉียวชนกับตำรวจด้วย
ส่วนนายสรวิทย์ที่ลงมาเอาของวางหนีทันหนีเข้าป่าไปได้
เขาก็ขยายผลต่อนะขยายผลจากยาเสพติดที่ได้จากการสอบปากคำ
สองคนแรกเนี่ยไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งในซอยรามอินทราร้อยสิบเจ็ดนี่แหละนะครับ ไปเจอของกลางยาเสพติดพวกยาไอซ์นะ
เครื่องชั่งอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ มีนายพรชัยคุ้มครองที่ถูกซัดทอด
ว่าเป็นคนสั่งให้เอายาเสพติดมาส่งมอบให้ลูกค้า ได้รับค่าจ้างคนละสามหมื่นบาท
ต่อเดือน คนที่ถูกจับได้เนี่ยเขาก็ซัดทอดไว้นะครับ ปรากฏว่านายพรชัยเนี่ย
มีคดีปล้นในพื้นที่ชนบุรีด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ขยายผลต่อ
ไปที่บ้านของนายพรชัย ซึ่งอยู่ที่ซอยสายไหมห้าสิบหกนะนายพรชัยอาศัยอยู่กับ
นางสาวสุพัตราหรือว่าใบเตย ใบเตยขอเพลงที่มันมีงูนี่แหละนะ ตรวจค้นในบ้าน
เคตามีนสามจุดแปดกรัมยึดทรัพย์สินได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
รถยงรถยนต์ทองเทิงนาฬิกามูลค่าเป็นสิบล้านอะจักรยานยนต์
อีกแล้วทรัพย์สินทั้งหมดนะ มีชื่อนางสาวสุพัตราหรือว่าใบเตย
นางสาวสุพัตราบัวแก้วเนี่ยเป็นเจ้าของทรัพย์สินหมดเลย เช่าบ้าน ใช่
หลังนี้ไว้เพื่อพักยาเสพติดนะมีบัญชีการโอนการจ่ายเงินค่าส่งยาเสพติดไปหมดเลย
เป็นหลักฐานหมดเลยนะครับเนี่ยฮะถูกจับได้
ซึ่งปรากฏว่าตำรวจบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะเจ้าหน้าที่มีหลักฐานชัดเจน
ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดแก๊งนี้เนื่องจากทรัพย์สินหลายรายการ
มีชื่อใบเตยเพลงที่มันมีงูเป็นเจ้าของนี่เดี๋ยวจะขยายผลจับคนที่หลบหนีต่อไป
ตำรวจก็บอกเลยว่าให้ระวังให้ดีนะคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์อะไรต่าง ไม่ทำงาน
แต่มีเงินมีทองใช้เยอะแบบผิดสังเกตตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขยายผลตามจับให้หมดเลยนะ
คือคุณจะบอกว่าไม่รู้เรื่องเนี่ยตำรวจบอกว่าคงไม่ได้หรอก
เพราะทรัพย์สินมันเยอะมากมันเยอะแบบที่ว่าเข้าออกบัญชีคุณขนาดนี้
คุณมีชื่อครอบครองทั้งบ้านทั้งรถยนต์จักรยานยนต์ แหวนเพชรทองคำขนาดนี้เนี่ย
คุณจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าทำไมอยู่ดีเราถึงได้ครอบครองขนาดนี้
และบ้านที่คุณอยู่กับแฟนเนี่ยก็เป็นที่พักยาเสพติด
คุณจะไม่เคยเห็นเลยเหรอว่ามียาเสพติดอยู่ในบ้านอะไรแบบนี้นะคะ
อุตส่าห์ดังเป็นเน็ตไอดอลขึ้นมาแทนที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์นะ